ไปที่ตลาดชุมชนที่อำเภอแก่ดำจังหวัดมหาสารคาม
เพราะว่ามีทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยว
เขาไปร่วมงานเปิดตลาดครั้งนี้
แล้วก็สัมผัสกับสะพานไม้เก่าแก่กลางบึงบัว
รวมถึงสัมผัสวิถีชีวิตของชาวชุมชนด้วยครับ
นี่นะครับตลาดต้องชมอีกแห่งหนึ่ง สะพานไม้แก่ดำ
ใช่ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาส่งเสริมนะ
ตลาดต้องชมตลาดให้ไปเที่ยวเนี่ยนะครับ
เป็นตลาดแห่งแรกของจังหวัดมหาสารคาม
เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น
ภายใต้โครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่น
โดยมีการปรับภูมิทัศน์บริเวณหนองแก่ดำอำเภอแก่ดำ
ซึ่งตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ก็คือสะพานไม้เก่าแก่
ซึ่งเป็นทั้งสัญลักษณ์เป็นทั้งเสน่ห์

ให้กลายเป็นสถานที่จำหน่ายสินค้าของเกษตรกรนะครับ
เป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดด้วยคุณ

สะพานกลางบึงบัวแบบนี้นะครับ
และมีการจัดแสดงแบบนี้ดูสิ
เสื้อผ้าสีสันทั้งผ้าสิ้นทั้งเสื้อเนี่ย
ก็ตัดกับสีเขียวของใบบัวนะครับ
แล้วก็มีดอกบัวแซมสีชมพูสีขาว

นี่ยังไม่ต้องนึกถึงภาพช่วงที่ดอกบัวบานเต็มสระนะคะ โอ้สวยงาม

นี่การแสดงชุดตำนานเล่าขานถิ่นฐานอรยธรรม
ผู้บ่าวไทยบ้านผู้สาวนักขายสะพานไม้แก่ดำ
นี่ ครับ อ๋อ ผู้บ่าวไทยบ้านแปลว่าคนในชุมชน
ภาษาอีสานเนอะ ผู้สาวนักขาย ก็คือแม่ค้าแม่ขายแม่บ้านเนี่ยแหละนะ ฉันนี่แหละ
แล้วก็สะพานไม้แก่ดำก็เป็นชื่อสะพาน นะฮะ ไม้แก่ดำ
สะท้อนชีวิตและความรักของคนหนุ่มสาวในอดีตนะครับ
รวมทั้งการแสดงพิเศษครั้งแรกบนสะพานอย่างที่เมื่อกี้เห็นนะครับ
ก็ประกอบเพลงระบำจำปาศรีแล้วก็เพลงงามกุฎนางใหญ่
มีนางรำกว่า สองร้อย คนสร้างสีสันในวันเปิดงานด้วยนะครับ
ส่วนสินค้าที่ขายเนี่ยเห็นไหมผ้าสิ้นผ้าไหมผ้าถุงสวยงามแบบนี้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณตลาดต้องชมเนี่ยสะพานไม้แก่ดำเนี่ย
เปิดบริการทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาคือบ่ายสามนะครับ
แต่หากต้องการเที่ยวชมสะพานไม้และหนองแก่ดำไปได้ทุกวันนะครับ
เป็นสะพานไม้ที่สวยแบบนี้คุณคิดดูไปถ่ายรูปเนี่ยสวยนะ นะครับ ค่ะ
สะพานไม้แก่ดำเป็นสะพานไม้เก่าแก่อายุกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ
ใช้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างหมู่สิบห้าบ้านแก่ดำกับหมู่สี่บ้านหัวขัว
เดิมมีสภาพทรุดโทรมชำรุดด้วยนะฮะได้รับการดูแลซ่อมแซม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็สวยงามมาจนถึงทุกวันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เป็นตลาดต้องชมเป่ายิ่งฉุบ
เป่ายิ่งฉุบ ใครเดินก่อน
ใครจะไปเดินเล่นสะพานไม้บ้างชนะเดินก่อน
น่าไปเที่ยวนะครับก็เชิญชวนกันเลยที่จังหวัดมหาสารคามครับ